มาต่อกันที่ขวัญใจผู้ใช้แรงงานอย่างพี่ไมค์พี่รมพรกันบ้างนะคะ
ต้องบอกว่าธุรกิจน้ำปลาร้าของพี่ไมค์เนี่ยกำลังไปได้สวยเลย

ดิฉันไม่ได้ทานมานะคะที่ได้กลิ่นเนี่ยไม่ใช่

ขออภัยน้ำปลาร้าของพี่ไมค์พี่รมพรคือไปได้สวยมากแล้วก็
เตรียมที่จะมีการขยายการผลิตส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ส่วนงานในวงการบันเทิงแฟนไม่ต้องน้อยอกน้อยใจ
เพราะว่ายังคงไม่ทิ้งหายไปไหนแน่นอนนะคะ
ต้องบอกเลยว่าสมกับฉายาลูกทุ่งสู้ชีวิตขวัญใจผู้ใช้แรงงานจริงเลย

เดินหน้าทำธุรกิจน้ำปลาร้ามานานกว่าเจ็ดปีแล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเกินคาด
ถึงขั้นวางแพลนจะมีการกระจายออกสู่ตลาดในประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ส่วนงานในวงการบันเทิงตอนนี้ยังคงมีให้ได้เห็นกันอยู่บ้างค่ะ
แม้ส่วนตัวเคยคิดว่าจะวางไมค์อยู่เหมือนกัน
มาทำงานเบื้องหลังแบบเต็มตัวซะเลย
โดยมีความตั้งใจที่อยากจะผลักดันเยาวชนคนรุ่นใหม่
ที่มีใจรักในเสียงเพลงลูกทุ่งให้ได้ทำตามความฝันให้สำเร็จ
แต่ด้วยเสียงเรียกร้องจากบรรดาแฟนคลับที่ยังคงเหนียวแน่นหนึบนี่แหละค่ะ
ทำให้เจ้าตัวเนี่ยยังคงทำหน้าที่ถ่ายทอดเสียงเพลงมาอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
ทำเพลงก็ยังทำอยู่ครับ

ซึ่งจะวางก็ประมาณน่าจะกลางเดือนปลายเดือนกุมภานะฮะ

เราจะไปร้องเพลงแนวแบบสไตล์วัยรุ่นมันก็ไม่ใช่
เรา มาคือขวัญใจผู้ใช้แรงงานแล้วเพลงเราก็ส่วนใหญ่เป็นเพลงให้กำลังใจ
อย่างนั้นคือก็ยังมีกลุ่มแฟนคลับที่ติดตามแล้วอยากฟังเพลง เก่าของเราอยู่

แต่ว่าพอ พอเวลาไปคอนเสิร์ตทีเนี่ยเห็นแฟนคลับมาก็บอก โอ้ยอย่าเพิ่งเลิกร้องเพลงนะ

ผมก็อยากแบบผันมาเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ให้กับน้องใน เด็กรุ่นใหม่
ที่เขาอยากจะมาสืบสารเพลงในสไตล์เรา

เรื่องของการทำบริษัทเพลงมันไม่ใช่เรื่องง่าย
มันต้องมีทุนทรัพย์ที่บอกโอ้โหไม่รู้เท่าเท่าไหร่ถึงจะพอ
ดิฉันเคยอุดหนุนน้ำปลาร้าของพี่ไมค์

เวลาแบบคุณแม่ทำกับข้าวทำส้มตำอะไรอย่างนี้
แล้วก็สายโออร่อยคือกลิ่นปลาร้าเขาจะไม่ได้แบบแรงจนเกินไป
บางคนบอกว่าปลาร้าเนี่ยทานไม่ได้กลิ่นแรงอะไรอย่างนี้
บ้านดิฉันชอบทานมากบอกเลย
แต่พี่ไมค์นี่ดิฉันชอบอย่างหนึ่งอย่างที่บอกเลยว่า
เป็นขวัญใจใช้แรงงานเวลาเขาว่างจากคอนเสิร์ตเนี่ย
ภาพที่ได้เห็นกันบ่อยคือพี่ไมค์อยู่ในนา
ไปทำนานะคุณผู้ชมขนาดว่าโอ้โด่งดังขนาดนี้แล้ว

เป็นความชื่นชอบของเขานะคะแล้วก็แบบไม่ลืมบ้านเกิดอะเอางี้ดีกว่า ใช่ค่ะ